มาดูกันต่อค่ะเมื่อกี้นี่ค้างไว้เกี่ยวกับเรื่องยาดม
ของคนที่ติดโควิดว่าบ้านเรามันต้องถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
บางคนบอกว่าอยากเป็นโควิดเพราะว่าอยากได้เงินประกัน
ก็เลยต้องไปซื้อยาดมแบบนี้มาเขามีการทำคลิปนะคะ
แล้วก็ขายยาดมอันนี้คนที่เป็นโควิดเคยดมมาก่อน
ขายอันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาดูพร้อมกันเลยค่ะ
ขายยาดมโควิดนะคะ เราดมตอนเราเป็นโควิดนะคะ
เหมาะสำหรับผู้ที่ทำประกันโควิดแล้วอยากได้เงินในช่วงที่หาเงินยากขนาดนี้นะคะ
ขายค่ะ อันละร้อยห้าสิบนะคะ ดมปุ๊บติดปั๊บ โอ้โห ดมปุ๊บติดปั๊บ
คือติดโควิดปั๊บต่อจากเราเลยแล้วก็ไปรับเงินประกันเอานะคะ
นี่แล้วคือเหมาะไหมเมื่อกี้เขาบอกว่าเหมาะกับคนที่ทำประกันโควิดไว้แล้วต้องการรับเงิน
มันมาถึงจุดนี้แล้วเหรอคะ เออ นี่เราขายกันอย่างนี้แล้วเหรอฮะ
นั่นน่ะสิแล้วเนี่ยมีคนเอาเสียงต้นฉบับนะไปทำคลิปแบบล้อเลียนกันอะ
แล้วก็มีการลบคลิปไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเรื่องของการขายยาดมที่มีเชื้อโควิดเนี่ย
หลายคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
แล้ว หน่วยงานที่ เกี่ยวข้อง เนี่ยตรวจสอบหน่อยได้ไหม เอาตัว ของ คนที่โพสต์ขายเนี่ยเหมาะสำหรับ ผู้ที่ ทำประกัน โควิด แล้วอยากได้เงินในช่วงอ่าฮะ
เอามาดำเนินคดีได้ไหม โอ้ถ้าคุณผู้ชมได้ไปอ่านคอมเมนต์นะ
เละเลยฮะคนเอามา โพสต์เนี่ยเละเลยนะฮะเพราะว่า ใช่ค่ะ เออ
คนเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยด่าหนักเลยบอกโอ้โหคุณคิดได้ยังไง
คุณจะเอาเรื่องชีวิตคนไปแลกของการติดโควิดกับการทำประกัน
การได้เงินประกันแบบนี้มันไม่ถูกคุณเอาความคิดจากไหนมาอะไรอย่างนี้นะครับ
สถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้เนี่ยโอ้โหกำลังพลในการจะรักษา
อย่างคุณหมอห้องพยาบาลเองมันก็ไม่เพียงพออยู่แล้ว
จะเพิ่มตัวเลขผู้ติดเชื้ออีกทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะ
ก็ไปดูคนที่โพสต์คลิปนี้คือเขาอยากรู้เหมือนกันนะ
สรุปคือเธอติดจริงหรือเปล่า สรุปว่าเธอเนี่ยน่าจะเคยติดเชื้อโควิดจริง
เคยพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามแม่โจ้ที่เชียงใหม่ช่วงเดือนเมษา
แต่คลิปนี้เธอก็บอกไว้นะว่าตอนเราติดโควิดเนี่ยจมูกไม่ได้กลิ่นไงคุณ
ทีนี้พอจมูกไม่ได้กลิ่นทำยังไงล่ะต้องดมอะไรหน่อยหยิบยาดมมา
แล้วยาดมนี้จริงกำลังจะเอาทิ้งหยอกนะคะอย่าดราม่านะ
เพราะว่าตอนเธอโพสต์เธอก็แฮชแท็กไว้ว่าอย่าดราม่าเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
โอ้แต่ว่าไม่ดราม่าไม่ได้คนในโลกโซเชียลเห็นแบบนี้
มันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะเอาจริงแล้วดิฉันก็เห็นนะบางคนนะนอนอยู่ในโรงพยาบาล
อัดคลิปแบบดีใจว่าเย่ฉันติดโควิดแล้ว
เนี่ยฉันกำลังจะได้เงินประกันสองแสนเขากำลังจะโอนเงินมาให้แล้ว
แบบนี้ค่ะซึ่งมันก็ต้องไปตรวจสอบอีกนะ
ว่าแบบนี้มันจริงหรือว่าไม่จริง และข้อกฎหมายด้วยนะ
ใช่ดูข้อกฎหมายกันหน่อยค่ะเพราะว่าคนที่จะทำประกันโควิดไว้
ประเภทเจอจ่ายจบประเภทนี้เนี่ยนะคะแล้วเอาตัวเองไปเสี่ยง
ให้ตัวเองติดเชื้อจะได้ได้เงินประกันเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ทางด้านดรสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือว่าคอปภบอกนะคนที่ทำแบบนี้จะไปติดโควิด
หวังเอาเงินประกันเนี่ยระวังนะอาจจะถูกดำเนินคดี
ช่อฉนประกันภัยดังนั้นทางคปภเอง
ทางสมาคมประกันภัยเองเขาออกมาตรการป้องกัน
คือต้องวิเคราะห์พฤติการการเคลมประกันที่ผิดปกติ
และถ้าเกิดว่ามันทำผิดเนี่ยจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
คำถามคือพอมันมีแบบนี้แล้วตอนนี้บริษัทประกันเขายังขายอยู่ไหม
ประกันประเภทเจอจ่ายจบเนี่ยตอนนี้บางบริษัทเนี่ยนะคะ
เขาประกาศเริ่มหยุดขายแล้วอย่างวิริยประกันภัยเอเชียประกันภัย
กรุงเทพประกันภัยในบางบริษัทเมื่อวานค่ะ
เป็นวันสุดท้ายของการขายประกันประเภทเจอจ่ายจบ
บางบริษัทนะเขาบอกว่าวงเงินที่มันเคยได้สูงเนี่ย
มันอาจจะลดลงแล้วก็ไปเพิ่มในวงเงินค่ารักษาแทน
เพราะว่าเอาจริงที่ผ่านมาเนี่ยการระบาดระลอกสามเนี่ย
การเคลมประกันมันสูงมากจริงนะคะ
ก็เน้นย้ำไว้นะฮะถ้าท่านกระทำแบบที่เห็นในคลิปนี้
หรือว่าท่านจงใจให้ติดโควิดเขาเรียกว่า
เป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต
จงใจเอาตัวเองไปเสี่ยงให้ติดเชื้อ
ประกันเขาจะไม่จ่ายคุณนะ
ถือว่าเข้าเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ไม่สุจริต
แล้วก็เป็นการช่อชนด้วยนะฮะ
มีอะไรสงสัยสอบถามสายด่วนของคอปภประกันภัยเขา หนึ่งหนึ่งแปดหก นะครับ